ร้องว่าถูกเจ้าหน้าที่บรื้อบ้านผิดหลัง
โดยที่ไม่ยอมรับฟังข้อเท็จจริงนะครับ
ก็กลายเป็นเรื่องราวที่หลายคนก็จับตามอง

ไปดูสภาพบ้านที่เสียหายกันครับ

เลขที่ แปดสิบห้า หมู่ สาม ตำบลเขื่อนอุบลรัฐ
อำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น

คำสั่งลื้อถอนคือที่ไหนรู้ไหมฮะ

คือทัพเทวันรีสอร์ทเลขที่๓๐๐

บ้านของคุณพี่คนนี้ถูกรื้อนะครับ
เจ้าของบ้านเลขที่ แปดสิบห้า คือคุณพี่สิรินพรนามเส
ส่วนทัพเทวันรีสอร์ทก็คือเลขที่สาม
เจ้าของเป็นพ่อของนางสิรินพรเองนะครับ

แต่ว่าการรื้อมันรื้อผิดที่ผิดทางผิดหลัง
ตัวของนางสิรินพรแต่งงานกับชาวออสเตรเลีย

แต่ที่บ้านไม่มีการทำธุรกิจที่แอบแฝง

จึงเข้าร้องเรียนหลายหน่วยงานแล้วนะฮะ
หน่วยงานในพื้นที่แล้วก็ส่วนกลาง
คือกระทรวงมหาดไทยรวมทั้งกระทรวงยุติธรรมด้วย

ให้ทางจังหวัดขอนแก่นบอกว่าต้องรีบตรวจสอบกรณีนี้นะ

แล้วก็พิจารณาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่

ขณะที่กระทรวงยุติธรรมได้มีหนังสือแจ้งไปทางจังหวัดขอนแก่น
ว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นบริวารของบ้านเลขที่๓๐๐
ดังนั้นเพื่อประโยชน์ของผู้ร้องเรียน
ได้ส่งเรื่องไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
เพื่อพิจารณาและให้ความช่วยเหลือตามความเหมาะสมแล้วนะครับ

เนื่องจากอำนาจการบรื้อถอนเป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานท้องถิ่น
โดยชอบด้วยกฎหมายตามพรบควบคุมอาคารพุทธศักราช สองพันห้าร้อย

ผู้ร้องได้ใช้สิทธิ์ทางศาล

เทศบาลเขื่อนอุบลรัฐก็จะปฏิบัติตามคำสั่งศาลต่อไปนะครับ